คุณผู้ชมครับไปดูฮีโร่สองคนนี้
เรื่องของน้องเขายังไม่จบเพราะว่าเก่งจริง
ที่ไปช่วยเหลือนักเรียนที่ถูกไฟช็อตนะครับ

ตอนนี้หลายหน่วยงานมอบโล่เชิดชูเกียรติ
แล้วก็มอบทุนการศึกษานะครับ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมดูคลิปไปใช่ไหมอันนั้นเป็นคลิป
แต่วันนี้มาดูมุมจากภาพจากกล้องวงจรปิดกันบ้างนะครับ
ไปดูกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะฮะเนี่ย
น้องผู้หญิงที่เดินมาเนี่ยที่กำลังจะถูกไฟช็อตเนี่ย
มาถึงแล้วจะจะถึงแล้วโอ้โอ้โอ้โอ้
เนี่ยครับ หยุดแข็งเกร็งไปแล้วนะฮะ
จมน้ำแล้วครับ นอน ราบไปกับน้ำที่มีน้ำ ท่วมแล้วฮะ โอ้โห นี่ค่ะอือหือ
เป็นช่วงที่บอสครับปรัชญาใจบุญอายุ
นักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนอุดรพิทักษ์ขออภัยฮะโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์
วิ่งเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนหญิงชั้นมสามครับ
จากเหตุถูกไฟช็อตที่เสาไฟฟ้าข้างโรงเรียนสตรีราชูทิศ
วิชารอดอเนี่ยมาช่วยชีวิตครับ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตอนนั้นในเขตเทศบาลอุดรธานีน้ำเป็นแบบนี้หมดครับ

วันนี้ครับพันเอกธนาวีวิชาชัย
ท่านรองผอกอรมนอุดรธานีเปิดเผยบอกว่า
ท่านผู้บังคับบัญชาของกอรมนจากส่วนกลาง
ชื่นชมน้องบอสมากครับที่มีความกล้าหาญ
จึงจะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ระดับประเทศ

และจะยังสนับสนุนหากน้องบอสสนใจจะสอบเข้าศึกษา
ในโรงเรียนเตรียมทหารเพราะว่าน้องเคยสอบเมื่อปีที่แล้ว

พลตรี สุดพิชยพงศ์ สุธิราวุฒิท่านผู้บัญชาการ
ณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายประจักษ์ศิลปาคม
ตั้งแถวทหารกองเกียรติยศเลยนะครับแล้วก็จัดให้ เพื่อนรอดอของบอสนั่นแหละ นี่ ค่ะ
ร้องเพลงรอดอดังกระหึ่มค่ายแล้วก็มอบประกาศนียบัตรให้กับบอสครับ
เนี่ยฮะดูดู แล้วฟังจังหวะนี้หน่อยฮะโอ้โหนี่ค่ะ
ขณะที่นายวิเชียรขาวขำนะครับนายกอบจอุดรธานีมอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาทให้กับบอสนะครับ
แม่ ขณะที่ศึกษาธิการจังหวัดก็มอบ เกียรติบัตรเยาวชนต้นแบบให้ด้วย นี่ค่ะ

บรรยากาศนะครับของฮีโร่ ฮีโร่ในชุดนักเรียนครับ
ส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนายกอบจอุดรธานีมอบเกียรติบัตรให้กับนายอัธชัยอาจอุดม
หรือว่าบาร์สอายุสิบเก้านักเรียนชั้นปวสสองแผนกคอมพิวเตอร์
ฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบ ที่โดนไฟช็อตครับ อืม
จนตัวเองถูกไฟช็อตไปด้วย มีรองประธานสภาหอการค้ามอบโทรศัพท์มือถือให้หนึ่งเครื่อง
แล้วก็มือถือของน้องบาสตกน้ำใช่ไหมตอนเข้าไปช่วยเนี่ย
นี่แหละครับเขามอบให้หนึ่งเครื่อง
มีหลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ภาคเอกชนหลายแห่ง
ยินดีให้ทุนเลยบาสถ้าบาสสนใจเรียนนะครับ
ไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีได้เลย
ขณะที่บาสก็ขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

น้องบอกรู้สึกตื้นตันใจนะฮะที่ผู้ใหญ่มาช่วยเหลือกัน
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยเหลือเงินทุนที่ได้รับนะครับ
โอ้โหนี่จิตใจดีอีกจะเอาไปใช้หนี้ให้ยาย
แล้วก็จะไปศึกษาต่อโอ้โหขอให้น้องทั้งสองคนนะครับ
เติบโตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนในสังคมไทยครับ
อยู่ในชุดนักเรียนกับนักศึกษา
อยู่ในเครื่องแบบของนักเรียนทั้งคู่เลยนะคะ